เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถยนต์นะคะ
คนที่ขับและคนที่โดยสารมาด้วย

มีรถยนต์ขับตามหลังมาด้วยความเร็วพอดี
ทับคนที่ได้รับบาดเจ็บจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
บรรดายาดเนี่ยต้องออกตามหากล้องวงจรปิดด้วยตัวเองเลยนะคะ
จนไปพบรถยนต์ต้องสงสัย
ทีนี้ก็เลยเอามาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ตามหาว่าคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย

รถยนต์คันนี้เฉียวชนและหลบหนีไป

โพสต์ข้อความขอร้องให้ชาวอุบลช่วยกันแชร์คลิปที่เขาเอามาลงนะคะ
ระบุว่า ยี่สิบเจ็ด มกราคม สามทุ่ม
เกิดอุบัติเหตุรถยนต์หมายเลขทะเบียน
บใบไม้ลอลิงเจ็ดสี่ศูนย์สองอุบล

โดยผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตกระเด็นออกจากตัวรถ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถนนแจ้งสนิทนะคะ

จากการสืบสวนเบื้องต้นทราบว่า
หลังเกิดเหตุพอรถคันนี้เสียหลักพลิกคว่ำแล้ว
คนขับและผู้โดยสารกระเด็นออกมาคนละทิศคนละทาง
และช่วงนั้นมีรถยนต์วิ่งตามมาพอดี

เฉียวชนหนึ่งคนจนถึงแก่ความตาย

หลังจากเกิดเหตุก็มีรถยนต์สีขาวเนี่ย
คันหนึ่งวิ่งมาในปั๊มน้ำมัน
แล้วลงมาดูรถจากด้านทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะ
คนที่ลงมาเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็มีผู้ชายด้วยเนี่ยนะคะ
มาดูรถตัวเองกันชนเป็นอย่างไรมาตรวจสอบ
หญิงสาวที่ลงมาดูเนี่ยลงมาก่อน

ใช้ไม้ค้ำยันลงมาดูเช่นกัน
ต่อมาหญิงคนนั้นเดินไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อซื้อน้ำปลำสองขวดใหญ่ค่ะ
โดยเอามาเทราดฝั่งซ้ายของรถตัวเอง
หลังจากนั้นตรวจสอบแล้วเอาน้ำทำความสะอาดเรียบร้อย

โดยขอให้คือคนที่เอามาโพสต์เนี่ย
ขอให้ผู้พบเห็นชายหญิงสองคนนี้

หลังจากที่คลิปนี้แชร์ออกไปโพสต์ออกไป

เข้าไปดูแล้วสองหมื่นกว่าครั้งภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ

เอ๊ะรถยนต์คันนี้มันคุ้น

เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่เจ้าของโพสต์
คือนางนงรักคำแสนราชค่ะ
เปิดเผยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่าค่ำสิบเจ็ดมกราคม
นายขวัญนิมิตรชัยศาสตร์สิบแปดปี
เป็นหลานชายและนายธนพัฒน์ช่วยวันสิบเก้าปี
เพื่อนของหลานตัวเองเนี่ย

ออกไปหาบ้านเพื่อนที่บ้านยางขี้นกห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตร
ขากลับคาดว่ารถของหลานชายจะเสียหลักพลิกคว่ำ
ทำให้นายธนพัฒน์คนขับและนายขวัญนิมิตร
นั่งมาด้านข้างกระเด็นออกมาจากตัวรถ
ตอนแรกน่าจะนอนได้รับบาดเจ็บอยู่กลางถนน
แต่มีรถมาทับพอดีนะคะทำให้นายขวัญชัย
ซึ่งเป็นเพื่อนของหลานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ภายหลังจากเกิดเหตุญาติต้องออกตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างนะคะ
ด้วยตัวเองเลยจนไปพบภาพที่คุณผู้ชมเห็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นก็คือรถยนต์สีขาว
ขับเข้ามาในปั๊มเนี่ยนะคะปั๊มนี้อยู่บริเวณก่อนเข้าตัวอำเภอเคืองใน
ในรถเนี่ยทบทวนอีกครั้งนะคะผู้หญิงลงมาตรวจสอบบริเวณด้านหน้าซ้าย
ผู้ชายลงมาจากรถเพื่อมาดูจุดเดียวกันแล้วก็ไปซื้อน้ำจากร้านสะดวกซื้อ
มาล้างที่ด้านซ้ายของรถแล้วก็ขับขับรถออกไปเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทวิโรธแขนอกนะคะ
ซึ่งเป็นสารวัตรสอบสวนสพเขื่องในกำลังเร่งประสานขอกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
จากจุดต่างเอามาประมวลไขปริศนาของอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดคนขับรถยนต์คันสีขาวภาพมันชัดไงคะทะเบียนมันก็ชัด
เขาเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ
แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าไม่ได้ขับทับร่างผู้บาดเจ็บ
แต่คาดว่าจะไปทับชิ้นเนื้อบางส่วนที่ถูกรถคันหน้าทับและลากไปกับพื้นถนนก่อน
ก็เลยแวะปั๊มน้ำมันลงมาดูแล้วก็เอาน้ำมาล้างคราบเลือดที่มันติดอยู่ที่รถบริเวณด้านซ้ายนี่นะคะ